เมื่อวานก็เข้าพิธีบรรพชาอุปสมบทเรียบร้อยแล้วนะคะ
เมื่อวานก็มีทั้งหมอภาคมีทั้งภรรยาของจ๋าแซม
รวมถึงประชาชนมาร่วมงานด้วยนะคะ

นี่ค่ะเป็นพิธีบรรพชาอุปสมบทของทีมหมูป่า
จัดขึ้นที่วัดพระธาตุดอยตุงที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายนะคะ
ตั้งอยู่ที่จุดสูงสุดบนดอยนางนอน
ถือว่าเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เก่าแก่ของล้านนา
พิธีก็เริ่มขึ้นช่วงประมาณแปดโมงสามสิบเก้านาที
ก็มีขบวนแห่นาคนะคะ
เป็นขบวนแห่นาคตามประเพณีล้านนา
มีทั้งเสลี่ยงหามขันดอกหมากสุ่มหมากเมง
แล้วก็มีนายประจนปรัชกุล
ถือพานแล้วก็ผ้าไตรจีวรนะคะ
ตามมาด้วยขบวนทูบเทียนแพร่ที่ใช้สำหรับขอบวช
แล้วก็ขบวนผู้ปกครองถือบาทพร้อมเครื่องอัฐบริขาร
ประกอบด้วยด้ายเข็มมีดโกนที่กรองน้ำนะคะ

ต่อมาก็เป็นขบวนตาลปัดที่จัดทำขึ้นเป็นรูปหมูป่าเตะฟุตบอลค่ะ
ที่จะเข้าบรรพชาแล้วก็อุปสมบทครั้งนี้
สุดท้ายเป็นขบวนของนาคทั้งสิบสองนำโดยโค้ชเอก
แล้วก็ปิดท้ายด้วยนาคไตตันแล้วก็นาคมาร์ค
มีประชาชนร่วมในพิธีเป็นจำนวนมากนะคะ
แล้วก็มีคุณหมอภาคหรือว่าพันโทนายแพทย์ภาคโลหารชุน
รวมถึงนางวรีพรกุนันภรรยาของจ่าแซม
จากนั้นก็เดินทางมาร่วมพิธีนะคะ
นี่หมอภาคแล้วก็ภรรยาจ่าแซมกำลังพูดคุยกันอยู่เนี่ยนะครับ
โดยก็บอกนะคะบอกว่าตั้งใจมาร่วมพิธีนี้มาร่วมอนุโมทนาบุญ
ส่วนภรรยาของจ๋าแซมก็เป็นหนึ่งในตัวแทนมอบผ้าไตรให้กับนาค
แล้วก็เข้าไปบรรพชาอุปสมบทในพระอุโบสถวัดพระธาตุดอยตุงนะคะ
ใช่ครับจากนั้นเวลาประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกานะครับพิธีบรรพชาสามเณรสิบเอ็ดรูป
และอุปสมบทพระหนึ่งรูปก็เสร็จสิ้นนะครับ
โดยมีพระพุทธิวงศ์วิวัฒน์เจ้าคณะอำเภอแม่สาย
และเจ้าอาวาสวัดพระธาตุดอยตุงเป็นพระอุปชา
และได้รับเมตตาจากครูบาแสงล่าธรรมสิริ
เจ้าอาวาสวัดพระธาตุสายเมืองจังหวัดท่าขี้เหล็กประเทศเมียนมาร์
เดินทางมาร่วมพิธีด้วยนะครับ
สำหรับฉายาของพระเอกพลจันทวงศ์
ได้รับฉายาว่าพระวิสานโทภิกขุ
ซึ่งหมายความว่าผู้ปราดเปรื่องแกล้วกล้านั่นเองนะครับ
ก่อนที่ทุกคนนั้นจะร่วมใส่บาทพระและก็สามเณรใหม่
ซึ่งตลอดการประกอบพิธีนั้นมีฝนตกโปรยปลายลงมาเป็นระยะ
สลับหนักเบาอากาศหนาวเย็น
อุณหภูมิ ยี่สิบ องศาเซลเซียส
แล้วก็มีหมอกหนารอบพระธาตุดูสิคุณ
ก็ถือว่าเป็นภาพที่ชื่นใจต่อคุณพ่อแม่ผู้ปกครองนะครับ
เห็นลูกออกมาจากถ้ำหลวงได้อย่างปลอดภัยแล้ว
แล้วก็ยังมีการบวชทดแทนคุณพ่อแม่
ทดแทนคุณของผู้ที่เสียสละในการปฏิบัติภารกิจถ้ำหลวงนะครับ
แล้วก็นี่พิธีโปรยทานก็เป็นบรรยากาศแห่งความคึกคักนะครับ
แต่ภาพรวมถือว่าเป็นพิธีที่งดงาม
ตามแบบฉบับของประเพณีล้านนานั่นเองนะครับ
ใช่แล้วค่ะซึ่งทั้งสามเณรทั้งสิบสองเอ่อทั้งสิบเอ็ดรูป
รวมถึงพระเอกพลเนี่ยนะคะก็จะจำวัดที่วัดพระธาตุดอยตุงหนึ่งคืน
หลังจากนั้นก็จะกลับไปปฏิบัติธรรมที่วัดพระธาตุดอยวาวเก้าวันนะคะ
แล้วก็พอเช้าวันที่สี่สิงหาคม
ก็จะลาศิกขากลับไปเรียนหนังสือสำหรับเนรนะคะ
ส่วนพระเอกพลก็จะบวชอย่างน้อยหนึ่งพันศา
แล้วก็ยังไม่มีกำหนดในการลาศิกขานะคะ
ส่วนที่เป็นหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐฉบับเช้าวันนี้
ก็บอกว่าหนังถ้ำหลวงมี สิบสอง โครงการ
ก็มีการเปิดเผยจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมนะฮะ
เรื่องของการจะทำภาพยนตร์เกี่ยวกับหมูป่าอาคาเดมี่
ตอนนี้บอกว่ามีผู้เสนอมาแล้วสิบสองโครงการ
แบ่งเป็นโครงการของผู้ประกอบการไทย สี่ โครงการ
โครงการร่วมทุนของผู้ประกอบการต่างประเทศและไทย หก โครงการ
แล้วก็เป็นโครงการของผู้ประกอบการต่างประเทศเลย
สร้างหนังต่างประเทศเลยอีกสองโครงการ
ตอนนี้ก็ต้องอยู่ในขั้นตอนของการที่จะพิจารณาต่อไปนะครับ